อีกหนึ่งข่าวอันนี้ก็แหมอีรุงตุงนังเหลือเกินนะคะ
สำหรับจ๊ะอาสยามคุณผู้ชมค่ะ
จำได้ไหมคดีเรื่องของที่ดงที่ดิน
เกี่ยวกับหมู่บ้านของเธอที่ว่าจะขายได้หรือไม่ได้
นับจากวันที่เจรจาเมื่อวันที่ยี่สิบจนถึงตอนนี้
เจ้าของโครงการแจ้งกับทนายของเธอบอกว่า
โครงการจะช่วยขายบ้านให้ภายใน สามสิบ กันยายนนี้
ราคา สี่จุดสาม ถึง สี่จุดห้า ล้าน
แต่พอทักท้วงว่าถ้าขายไม่ได้จะทำยังไง
โครงการก็ตอบว่าเอ้ยขอคิดก่อน
นี่สามสิบกรกฎาคมเดี๋ยวจะให้คำตอบบอกอย่างนี้
จนวันนี้วันที่วันที่เท่าไหร่
แล้วแต่เธอบอกว่ายังไม่ได้รับความชัดเจนใดเลย
บอกเลยนะคะว่ากำลังเดือดร้อนมาก

นอกจากนี้จ๊ะก็คอมเมนต์ตอบเหล่าฟอลลอเวอร์

จ๊ะบอกว่าตอนนี้ไม่มีทราบรายละเอียดที่แท้จริงเลย
รู้แค่ว่าตอนนี้เธอทั้งเสียหาย
เสียโอกาสที่จะขายบ้านเสียเวลา
แถมต้องเสียเงินค่าทนายอีก
แต่เสียเสียเสียกับเสียทั้งนั้นเลย

ถึงขั้นว่าขายนาฬิการูไปสองเรือน

คือเธอกลัวว่าบ้านเนี่ยมันจะขายไม่ออก

เดี๋ยวรออัปเดตความคืบหน้ากันอีกทีหนึ่งนะคะ